พาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันกีฬาที่โรงเรียนผู้สูงอายุจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ไปดู
กีฬา๔ที่เราบอกถึง
เป็นกีฬาสีของผู้สูงอายุนะคะ
อยู่ในเขตเทศบาลหัวหินนี่เอง
ได้ออกกำลังกายได้พบปะสังสรรค์กันใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย
ใช่จัดเต็มพร้อมมากนะคะ
ซึ่งเขาจัดมาปีนี้เป็นปีที่สี่แล้ว
ตอนเช้าก็จะมีขบวนพาเรทแบบนี้แหละค่ะ
แต่ละทีมแต่ละสีเขาจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผม

ส่วนในช่วงการแข่งขันนั้นนะคะ
แต่ละทีมก็จัดเต็มเหมือนกัน
ไปดูบรรยากาศกันเลย

สีสันแสบตา
ไม่บอกไม่รู้นะนี่คือผู้สูงอายุเนี่ย
แข็งแรงมีพลังกันทุกคน

คือภายในงานก็จะมีการแข่งขันหลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นเกมนี้ค่ะสวมเสื้อต่อกันแบบ
เกมส่งลูกโป่งเกมส่งแป้ง

สนานให้กับผู้สูงอายุแบบสุดสุดไปเลยแล้วมาต่อกันที่ฝ่ายกองเชียร์กันบ้างดีกว่า
นักกีฬาผ่านไปกองเชียร์สีเหลืองบอกมีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งใส่หมดถ้าสดชื่
นี่ดูเสื้อเขามีข้างหน้า วัยหวานวัยหวาน หวาน
สีส้มไม่ยอมเหมือนกันจ้าต้องบอกเลยว่าแรงดีไม่มีตกกันสักสีหนึ่งเลยนะคะ
สาวอย่างเรายังอายเลยสีบานเย็นสีชมพูเป็นยังไงบ้างคะ
สวยสวยทุกคนแล้วก็มีการถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเซลฟี่
กดไลค์หน่อยกดไลค์ สุดยอดวัยหวานนี่เขาไม่ธรรมดาจริงนะคุณนะ
เอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากจะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะคุณต้องออกกำลังกายนะ
แล้วกิจกรรมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีที่จัดขึ้นเพื่อมอบความสุข
แล้วก็เราได้เห็นมุมมองความน่ารักของคุณลุงคุณป้าผู้สูงอายุให้ได้ดูกัน
ลูกหลานอย่างเราก็ชื่นใจมีความสุขตามไปด้วย
นี่มีการมอบโล่รางวัลกันด้วยนะสำหรับทีมที่ชนะ